ข่าวนี้ก็อยากให้ดูเหมือนกันเป็นบทเรียนนะครับคุณผู้ชม
คุณแม่ท่านหนึ่งอยู่ย่านสายไหมบอกว่าก็ยังคาใจข้างในลึก
แม้ว่าทุกอย่างมันจะจบไปแล้วนะคะถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่มาร้องเรียนค่ะบอกว่าลูกชายยังเป็นวัยรุ่น
ถูกตำรวจประมาณสักเจ็ดคนเนี่ยเนี่ยค่ะเป็นภาพคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
รุมจับกลุ่มแล้วลักษณะคือทำร้ายร่างกายลูกชายของคุณแม่ด้วย
ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะนั่นน่ะเห็นไหมไปแล้วไปแล้ว กระชากคอไปแล้ว
เดี๋ยวสักพักหนึ่งตำรวจมากันเต็มเลยค่ะ
นับสิก๊อฟตำรวจกี่นาย ประมาณเจ็ดนายนะ นะคะ เยอะจังเลยเหรอ อ่า
แล้วรุมไม่รู้ทำอะไรบ้างเพราะว่ายืนบังกล้องมันมองไม่เห็นว่าไปทำอะไร

หลังจากนั้นเอาน้องมาขึ้นรถกระบะนี่รถกระบะตราโล่ของตำรวจมาแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชม แม่บอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วไม่ค่อยสบายใจเลยนะคะ
ก็คือหนึ่งตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปเปล่า

สองการแจ้งข้อกล่าวหากับลูกชายเนี่ยแจ้งมั่ว

สาม เฮ้ยถ้าเกิดว่าแจ้งข้อหาพยายามฆ่าให้จ่ายค่าปรับค่าปรับแล้วจบเหรอ

นะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณกลางคืนของวันที่ยี่สิบหกเมษายน
ที่ผ่านมาสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือปากซอยสายไหมยี่สิบเจ็ดเขตสายไหม
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องเยาวชนท่านนี้ค่ะ
คุณแม่เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายเนี่ยบอกว่า
ส่งเพื่อนในซอยวัดเกาะเขตสายไหมแต่ขากลับระหว่างทาง
มีรถตำรวจจอดอยู่ข้างทางเหมือนกำลังจะจับกลุ่มเด็กแว้น
ลูกชายตอนนั้นก็เลยขี่รถผ่านตามปกติอันนี้ลูกชายเล่าให้แม่ฟังนะคะ
จากนั้นก็สังเกตด้านหลังเห็นว่าตำรวจขี่รถตามมา
ทีนี้เอ้าตำรวจขี่รถตามมาทำไมอะ
ผู้เสียหายก็นึกสงสัยไง ทีนี้เขาทำไงอะ อ่า
บอกว่าโอ้ตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีใบขับขี่ด้วยเยาวชนท่านนี้นึกในใจนะคะ
แล้วก็กลัวว่าตำรวจจะยัดยาหรือเปล่าเพราะเคยได้ยินข่าวก่อนหน้านี้
สุดท้ายแล้วตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ตำรวจเขาก็เอ๊ะขี่นี้ทำไมถ้าไม่ทำอะไรผิด
ตำรวจเขาก็เลยไล่ล่าไปจนถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะคุณแม่เล่าต่อนะคะ
ตำรวจก็เลยนำตัวลูกชายไปที่โรงพักสอนอสายไหม
แล้วตอนที่ลูกชายไปถึงโรงพักเนี่ยลูกชายโทรมาบอกคุณแม่ด้วยอาการเสียงสั่นเลยนะคะ
บอกแม่ตำรวจจับตำรวจจับผมเนี่ยถูกล็อกโซ่ที่ข้อเท้าสวมกุญแจมือ
สภาพคือเหมือนนักโทษเลยตำรวจบอกว่าให้เอาเงินมาประกันนะฮะ
แล้วน้องผู้ชายเยาวชนคนนี้เป็นผู้เสียหายบอกว่า
ตอนแรกเนี่ยตำรวจจะแจ้งข้อหาคือเจ็ดข้อหาแล้วมีการ ลดโทษให้ด้วยนะ

ข้อหาใช่จากเจ็ดลดเหลือสี่ข้อหาแล้วหนักสุดคือ

นี่แหละก๊อฟคำถามมันเกิดในหัวแม่เลย
ข้อหานี้มันมาได้ยังไงแล้วลูกชายไปพยายามฆ่าใครตอนไหนค่ะ

เอาล่ะคุณผู้ชมสุดท้ายตำรวจมีการเรียกเงินค่าปรับ สองหมื่น บาท

แต่คุณแม่บอกว่าแหมคุณตำรวจเงินสองหมื่นจะไปเอาจากไหนห้าพัน
ยังหายากเลยแล้วมีเงินติดตัวแค่สองพันบาท
ทีนี้ก็เลยมีการต่อรองกันสุดท้ายค่ะ
แม่บอกว่าร้อยเวรเจ้าของคดียอมลดให้
จากที่เรียกค่าปรับ สองหมื่น บาท ลดเหลือให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ก็เลยโทรไปขอยืมเงินจากคนรู้จักมาหนึ่งหมื่นสามพันบาท
ตำรวจให้จ่ายค่าปรับคือสองทาง
มีเงินสองพันใช่ไหมเงินสดเอาเงินสดมาสองพันนะคะ
ส่วน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทที่ยังขาด ให้โอนเข้าบัญชีผู้
ใช้บัญชีคนหนึ่งบัญชีทางธนาคาร
แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นผู้รับโอนเนี่ยเป็นชื่อผู้หญิง
เป็นชื่อผู้หญิงนะคะแล้วคุณแม่บอกว่า
คุณแม่ก็ไม่ได้รับหลักฐานการชำระเงินค่าปรับใดทั้งสิ้นด้วย
มีแต่หลักฐานนี่แหละค่ะที่เอามาให้เราดูเป็นหลักฐานการโอนเงิน
ไปให้ปลายทางที่เป็นชื่อผู้หญิงครับทีนี้เอาล่ะพอกลับถึงบ้าน
ลูกชายได้ออกจาก โรงพักแล้ว กลับถึงบ้านก็เลยให้ลูกชายเนี่ย
ไหนลองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังซิลูกชายบอกว่าแม่ผมเนี่ยนะไม่ได้ต่อสู้
กับตำรวจแม้แต่นิดเดียวเลยแถมยังยกมือไหว้ตำรวจด้วยซ้ำ
ตำรวจก็ไม่ยอมหยุดกระทืบน้องบอกว่าน้องโดนกระทืบด้วยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ขับรถหนีนะคะแต่ว่าคันเร่งมันค้างคันเร่งของมอเตอร์ไซค
ที่เขาขี่มันค้างก็เลยไม่เข้าใจว่าตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่าได้อย่างไร
ลูกชายบอกต่อบอกว่าแล้วไอ้ข้อหายาเสพติดเนี่ย
ข้อหาเมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสี่ข้อหาที่ถูกตั้ง
หนึ่งในนั้นก็คือข้อหามีสารเสพติดในร่างกาย
ลูกชายบอกกับแม่ว่าทำไมผมถูกแจ้งข้อกล่าวหานี้
ทั้งที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการตรวจร่างกายผมเลย
แต่จู่ผมถูกตั้งข้อกล่าวหานี้นะคะเอาล่ะคุณแม่บอกว่า
คาใจมากเลยหนึ่งไอ้ลักษณะการจับกลุ่มเนี่ยตามคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุไหมสองทำไมจ่ายค่าปรับแล้วไม่มีใบเสร็จ
แล้วทำไมผู้รับโอนเงินเนี่ยเป็นผู้หญิงสามการตั้งข้อกล่าวหาเนี่ย
เกินกว่าเหตุไหมเกินเรื่องไปเปล่าไอ้ข้อหาพยายามฆ่าเนี่ย
พยายามฆ่าใครและถ้าเกิดว่าข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ไหนเหรอที่เป็นหลักฐานว่าฆ่าเจ้าพนักงานเนี่ยนะคะ
แล้วการตั้งข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยมันจ่ายค่าปรับได้เหรอ?
เห็นไหมเรียกค่าปรับสองหมื่นบาทแล้วก็จบ
โอนไปให้ใครก็ไม่รู้ นั่นสิคะคุณผู้ชม
เอาล่ะทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสายไหมก็ต้องเรียกคุณแม่ของผู้เสียหาย

คือเรื่องของเรื่องที่ตำรวจเรียกกลับมาใหม่เนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีการไปร้องที่คุณเอกพบเหลืองประทีพนะครับ
เป็นผู้ช่วยสอสอพักเพื่อไทยเขตสายไหมนะคะ
ไปร้องแล้วปรากฏว่าคุณเอกพบไปด้วยค่ะ
ตำรวจมีตัวกลางแล้วก็มีคุณแม่ผู้เสียหายไปนั่งคุยกัน

สุดท้ายตำรวจยอมรับว่า
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุ อ่า เขาได้ดูคลิปแล้วตอนทางตำรวจก็บอกว่าเออโอเคผมยอมรับว่าทางลูกน้องอะทำเกินไปทำเกินกว่าเหตุนะคะแล้วก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงในเรื่องของ feedback

นี้น้องจะไม่ได้รับความปลอดภัยเพราะว่าทางตำรวจเขายืนยันว่าเขาจะ

พฤติกรรมของ นายตำรวจอีกทีหนึ่ง
ผมว่าแค่ยอมรับว่าเกินกว่าเหตุมันจะพอไหมล่ะ
นั่นสิ เพราะน้องเขาร่างกายก็มีแผลเต็มแล้วแล้วเงินที่โอนไปนั่นจะทำยังไง
นี่ไง นี่ไงคือพอไปคุยกันเสร็จปุ๊บ บัญชีใครอะ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ามันเป็นการเข้าใจผิดเข้าใจผิดยังไง
เขาบอกว่าอ๋อก็ตอนแรกเนี่ยตำรวจจะให้จ่าย
คิดว่าตำรวจจะให้จ่ายค่าปรับก็เลยโทรไปยืมเงินเพื่อน

สุดท้ายไอ้สลิปที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
เห็นบอกว่าเป็นการที่ลูกชายโอนคืนเพื่อน
เขามาบอกแบบนี้เอาแล้วสองพันเงินสดอะ
เออนั่นน่ะสิ นั่นสิฮะแต่เอาล่ะสุดท้ายแล้ว
กับพี่สาวผู้เสียหายบอกว่าก็ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรนะฮะ
เพราะว่าไม่อยากมีเรื่องมีราวแต่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ตัวอย่าง
คุณแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องวงจรปิด

ไม่รู้เลยนะว่าตำรวจทำแบบนี้กับลูกชาย
นั่นน่ะสิฮะอืม